เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราเกาะติดการเลือกตั้งสส ในปีหกหก กันต่อเนื่องนะฮะท่านผู้ชมครับในการเลือกตั้งสสในครั้งนี้เนี่ย มีดาราพิธีกรมีคนดังจากวงการบันเทิงหลายคนนะครับที่ลงสมัครสส หลายพรรคการเมืองหลายพื้นที่ด้วยวันนี้ ผมเชิญมาสี่ท่านนะฮะความจริงมีมากกว่านี้เยอะเลยนะครับบางท่านลงพื้นที่ต่างจังหวัดก็ไม่สะดวกเดินทางมาบางท่านอยู่ในกรุงเทพ
เวลาก็ยังไม่ตรงกันเดี๋ยวจะเชิญมาเรื่อยนะครับวันนี้สี่ท่านที่ผมเชิญมาเนี่ยจะได้มาคุยกันว่าเออนโยบายของพักเขาเป็นยังไง
นโยบายของเขาที่เขาจะลงสสในพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นยังไง จากดารานักแสดงจากพิธีกรจากคนในวงการบันเทิงมาทำงานการเมืองจุดยืนอุดมการณ์คืออะไรแล้วจะมาช่วยเหลือประชาชนอย่างไรได้บ้าง วันนี้ทั้งสี่ท่านนะครับผมจะเชิญมาทีละท่านนะฮะเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันนะครับท่านแรกนะครับคุณหมิวศิริลพัฒน์กรตการนะครับ
ดาราพิธีกร นักแสดงสาวชื่อดังปัจจุบันจะลงสมัครสสกับพรรคก้าวไกลสวัสดี ครับคุณหมิวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ เชิญครับ เดี๋ยวคงได้คุยกันนะฮะ อีกท่านหนึ่งนะครับเชื่อว่า สวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ภาคภูมิ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับพระเอกหนุ่มนักร้องหนุ่มดารานัก
แสดงชื่อดังอีกท่านหนึ่งคุณฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์จากพรรคพลังประชารัฐสวัสดีคุณฟิล์มครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ และอีกท่านหนึ่งนะฮะนักแสดงมากฝีมือคุณปราบประดลสุวรรณ สวัสดี สวัสดีครับ
จากพรรคไทยภักดีนี่ฮะสวัสดีครับคุณปราบครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับนี่เป็นพิธีกรชื่อดังท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วฉายากล้องอายุน้อยร้อยล้านคุณก้องอัครรัตน์นิติพลจากพรรคเพื่อไทย สวัสดี ค่ะ สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับก้องนะครับ เพื่อไทยครับเพื่อไทยครับ
จากกันดีอยู่แล้วนะฮะสวัสดีทั้งสี่ท่านนะฮะสวัสดีทั้งสี่ท่าน

ตกลงลงเขตกันหมดเลยใช่ไหมฮะ
สอสอเขตหมดเลยครับมีชนกันบ้างไหมเนี่ย

ไม่มีชนเลย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง อ่าสวนหลวงกับประเวศ ครับ อ่าเอาทีละท่านดีกว่า คุณหมิวก่อน
ของมิวนะคะก็สิริรพัฒน์กองตการนะคะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสนะคะ
เขตสิบสี่กรุงเทพนะคะบางกะปิค่ะจากพักเก้าไกลค่ะ
ก้าวไกลนะครับ กรุงเทพบางกะปิบางกะปิเลยนะ
บางกะปิวังทองหลางแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์ค่ะถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำเต็ม

เพราะว่าซอยพื้นที่หลายหลายเขตหลายแขวงอยู่ เยอะมากค่ะ
คุณฟิล์มนะฮะ ครับผมผมฟิล์มรัฐภูมิตรงทรัพย์นะครับ
ทีมโฆษกพรรคพลังประชารัฐครับแล้วตอนนี้ก็มาลงเขตสวนหลวงหนองบอนครับ อ่า

ปราบครับปราบประดลสุวรรณบางนะครับก็ยานนาวาบางคอแหลมครับพรรคไทยภักดีครับ

ก้องอัครราชนิติพลครับ เพื่อไทยว่าที่สมัครนะครับ
เขต ยี่สิบเอ็ด ครับ ประเวศสะพานสูงครับ อ่า
แขวงดอกไม้ แขวงประเวศ แขวงทับช้างครับ อ่านี่นะฮะทั้งสี่ท่านนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะค่อยค่อยไล่คุยกันไปนะฮะคือคำถามไหนที่เป็นเรื่องของนโยบายพัก
หรือว่านโยบายในเขตพื้นที่ที่แต่ละท่านจะไปหาเสียงไปบอกกับประชาชน
ผมอาจจะขออนุญาตใช้เวลาที่หน้าจอนะฮะเพื่อที่ทุกคนจะได้ตอบคำถามกันได้อย่าง
เพียงแต่ว่าเวลาผมมีจำกัดนะ
แต่ตอนนี้ขอคุยกันก่อนในเบรกแรก นะ ครับ
คุณหมิวเป็นพิธีกรเป็นดาราสาวชื่อดังนักแสดงชื่อดัง
แล้วเคยออกมาคอเอาท์ ค่ะ ในหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ก็ใช่ค่ะจริงได้ร่วมกิจกรรมเรื่องทางการเมืองเนี่ย

คือตั้งแต่ก่อนหน้านี้เราก็ออกมาตลอด
ทีนี้พอคอเอาท์มาเนี่ยในช่วงสักปีสองปีที่ผ่านมาเนาะ
ประมาณสามปีค่ะสามปีที่ผ่านมา
ก็ถูกต้นสังกัดยกเลิกงานถูกแบงงานอะไรก็มี

จะเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอวันที่สามจะไปสมัครกันแล้ว

คอเอาท์ค่ะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำคือ
มันไม่ได้มีใครเสียผลประโยชน์นะ
ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัวเราในส่วนของประเทศ

เรารู้สึกว่าโอเคมันมีราคาที่ต้องจ่าย
อย่างที่เราเคยพูดกันไปแบบหลายครั้งมากเลย
มันมีราคาที่ต้องจ่ายแต่หมิวเชื่อว่า
เอ่อจริงแล้วราคาที่ต้องจ่ายของเราเนี่ย
เราแลกได้สำหรับการพัฒนาของประเทศ
ในอีกอนาคตข้างหน้าของลูกของหลานเราอะ
คือถ้าวันนี้เนี่ยเรายังนิ่งยังยืนเฉยอยู่กับที่

สุดท้ายแล้วประเทศมันจะถูกแช่แข็งต่อไปเรื่อย
แล้วลูกหลานเราจะเติบโตขึ้นมาโดยที่

ไม่เสียใจเลยค่ะไม่เสียใจเลย

เพราะว่าอันดับแรกเลยนะคะ
มิวรู้สึกว่ามันมีพรรคการเมืองที่เริ่มเข้ามาเปิด
ในเรื่องที่พรรคอื่นๆไม่ควรเปิด
หลายๆประเด็นที่ก้าวไกลอภิปรายเองนะคะ
หลายเรื่องที่เก้าไกลเป็นพักแรกที่ชูประเด็นนี้ขึ้นมา
อยากจะพัฒนาประเทศของเราให้มันก้าวไปข้างหน้า

มิวได้มีโอกาสในการทำงานเข้ามาทำงานกับพักเก้าไกลบางส่วน
เรารู้สึกว่าวิธีการทำงานวิสัยทัศน์หรือว่ามุมมองที่เรามี
ว่าที่ผู้สมัครจากก้าวไกลทุกคนคิดอย่างเดียวเลยคือ
ผลประโยชน์สูงสุดต้องตกอยู่กับประชาชน
มิวรู้สึกว่าการเข้าไปสมมุติว่าเราเข้าไปเป็นสส
หมดยุคของการที่ประชาชนต้องมาเรียกสอสอว่าท่านแล้ว
แต่ว่าสอสอนี่แหละต้องไปเรียกประชาชนว่าท่าน
เพราะว่าคนพวกนี้คือคนที่จ่ายเงินให้พวกเรา

ก็เลยเลือกมาทำงานกับพรรคก้าวไกล อ่า
ต่อไปคุณฟิล์มนะฮะคุณฟิล์มผมขอถามเลย
ผมเองผมก็ผมก็อยากจะถามอยู่นานแล้วได้เจอสักทีนึง
ปีกับสี่พักการเมือง
ผมไล่เลยนะพลังท้องถิ่นไทยครับผมมาเพื่อไทยไทย
ไปไทยสร้างไทย ปัจจุบันพลังประชารัฐ ไทยสร้างไทย ครับผม
บางพักเนี่ยคนละขั้วการเมืองเลยด้วยซ้ำ
คือตกลงแล้วมันอุดมการจุดยืนทางการเมือง

จริงอยากจะบอกทุกคนว่าอุดมการเหมือนเดิมครับ
ก็คือทำทุกอย่างเพื่อประชาชน
ผมมองว่าแบบนี้ประชาชนได้เปรียบมากกว่า
ตรงที่ว่าผมมีประสบการณ์จากหลายๆพรรคมา
ก็จะได้เอามาช่วยแก้ไขทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนี่ยดีขึ้น
อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนจะได้รับนะครับ

แต่สิ่งที่ผมต้องการสุดเลยเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของอำนาจครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแล้วเราไม่มีอำนาจเนี่ย
มันจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรได้เลย

หรือว่าความเหลื่อมล้ำที่ประชาชนทุกคนได้รับกลับไป
ผมไม่อยากไปลงพื้นที่ไหนและเห็นมีคนรวย

มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพื้นที่หรือว่าประเทศของเรา

แต่พอผมก้าวเข้ามาที่พลังประชารัฐเนี่ย
มันทำให้ผมเห็นโอกาสครับว่ามันจะเป็นทางเดียวเลย
ที่มันทำให้ผมเนี่ยนะครับทำให้พี่น้องประชาชนนั้นลืมตาอ้าปากได้
เพราะว่าทุกนโยบายของเขาเนี่ยทำเพื่อประชาชนครับ
แล้วเราก็มองว่าเขาเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่

ผมอยากทำให้ประเทศไทยมีการส่งออกวัฒนธรรมที่จริง
ที่มีคนรู้จริงอย่างผมเนี่ยเข้าไปช่วย

เข้ามาทำเลยผมเปิดโอกาสให้ทำเต็มที่
เพียงแค่นี้ผมก็ได้เห็นแล้วครับว่า
เหตุผลที่ผมพูดว่าทำไมผมถึงต้องการอำนาจ

ทำให้เราเนี่ยได้มีสิ่งที่เราอยากช่วยเหลือประชาชนเนี่ย

ผมมองว่าบ้านเราครับมันไม่จำเป็นครับ
ว่าต้องส่งออกแต่อาหาร ข้าว ครับ
ทำไมเราไม่ส่งออกวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยไป
เกาหลี ญี่ปุ่น อเมริกา อินเดีย

เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนโยบายผมถามอีกทีหนึ่ง
ผมถามอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะให้พูดเรื่องนโยบายเต็มที่เลย
ทีนี้เรื่องอำนาจที่บอกถึงเป็นพลังประชารัฐเนี่ย
แสดงว่ามองมองว่าเพื่อไทยคือผมมองว่า
หรือไทยสร้างไทยจะไม่ได้เป็นรัฐบาล

คือวันนี้เรามองในภาพรวมนะครับ
เรามองว่าวันนี้เนี่ยจริงแล้วทุกคนนะครับ

แต่ผมมองจุดยืนว่าใครครับที่จะพาประเทศ

ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะมาอยู่กับทีมนี้
เพราะว่าทีมนี้เนี่ยน่าจะนำพาประเทศไปสู่ความสงบ
ความสันติ แล้วก็นำพาเศรษฐกิจไทย

เดี๋ยวมาคุยต่อนะฮะคุณปราบประดน
คุณปราบประดนบอกว่าผมจะมาปราบโกง

มาปราบความไม่ยุติธรรมต่างนานาที่เจอกับตัวเองด้วย

คุณปราบประดนมีคดีร่วมกันฟอกเงินติดค้างอยู่
ที่ภรรยาก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี ครับ

จะมามาปราบคดีอะไรต่างนานาที่มันไม่เป็นธรรม
สิ่งที่ผมจะทำแล้วก็ยืนยันก็คือ

เราต้องพร้อมที่จะให้ตรวจสอบเรา
คนผิดหรือคนกระทำความผิดนะครับ

ผมอยากจะเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนทั่วไปนะครับว่า

ถ้าหลายคนไม่ได้มีชื่อเสียงอย่างผม

ไม่กล้าที่จะต่อสู้กับประชาชน

คือถ้าประชาชนที่โดนรังแก่นะครับ

ไม่มีชื่อเสียงไม่มีไม่มีปากไม่มีเสียงแล้วโดนรังแก่
สุดท้ายเขาไม่กล้าต่อสู้กับอำนาจรัฐ
ไม่กล้าต่อสู้กับคำว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามที่จะถนอมถนอมตัว
ประชาชนยังอยู่ภายใต้ความกลัว

ยังมีความรู้สึกว่า ตอนนี้ใครไม่โดนกับตัวเองจะไม่รู้สึก
เพราะฉะนั้นไม่โดนกับตัวเองดีที่สุด
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจอไม่ว่าจะเห็นไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่

เพราะฉะนั้นอยากจะให้มีความรู้สึกว่า
คุณอย่ากลัว คุณลุกขึ้นมาถ้าคุณบริสุทธิ์
คุณไม่ผิดคุณต้องสู้ให้สุดฤทธิ์เลย
คุณต้องสู้ให้มันมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคุณต้องบริสุทธิ์จริงนะ
อย่างผมผมพูดคำว่าผมผมจะจะปราบโกง
เราก็ต้องเอาคนที่มันเอาความว่าเราโกง
เนี่ยเอามายัดเยียดปัญหาให้กับเราว่าเราโกงเนี่ย
โดยที่เราพร้อมจะให้ตรวจสอบให้ดูความบริสุทธิ์ของเราเนี่ย
มาเป็นตัวอย่างเลยว่าถ้าคุณบริสุทธิ์จริง
คุณซื่อสัตว์จริงขุดเท่าไหร่ก็ไม่เจอจริงเนี่ย
ออกมาสู้แบบผมอย่ากลัว บ้านเมืองจะต้องเปลี่ยนแปลง คือ
ยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์จริงไม่ได้เอาการเมืองมาเป็นเกราะกำบัง
ในการที่จะปกป้องตัวเองจากคดีที่ถูกฟ้องอยู่อะไรอย่างนี้
อุ๋ยครับคนผิดต่อให้คุณไปบวชอยู่ในวัด
คุณไปอาศัยผ้าเหลืองอยู่ถ้าคุณผิด คุณหนีไม่ได้ครับ
เขาก็จับขาผ้าเหลืองจับศึกถูกไหมฮะ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่บริสุทธิ์จริง
คุณผิดจริงคุณอยู่ภายใต้กฎหมายนี้คุณหนีไม่ได้
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมยืนยันที่จะสู้
ถ้าผมเงียบแล้วผมไม่สู้เหมือนกับหลายคน
บางคนไม่ผิดแต่ไม่อยากถูกผลกระทบ
อย่างที่น้องหมิวพูดว่ามีผลกระทบถูกไหมฮะมัน
มันมีสิ่งที่ต้องเสียอย่างเช่นอาชีพชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ทีนี้เมื่อเราโดนกระทำอย่างนี้เราเสียแล้วใช่ไหมฮะ
ถ้าเราเสียแล้วแล้วเราไม่ผิด หรือว่าเรายังไม่ทันโดน
แล้วเราพยายามจะปกป้องทั้งที่เราไม่โดน
แต่โดนรังแก่โดยการซื้อเพื่อไม่ให้โดนกระทบ
ผมว่ามันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นการเข้ามาซื้อผม
เพื่อจะให้ผมไม่กระทบทั้งที่ผมไม่ผิดผมก็ไม่ยอมไง

เพราะฉะนั้นต้องสู้ให้สุดแล้วมาขุดกันให้ถึงให้ถึงแก่นถึงศาลเลยว่า

ผมจะเป็นตัวอย่างเป็นเคสที่ให้ประชาชนทั่วไปว่า
อย่าก้มหน้าให้กับข้าราชการขี้โกงอย่าไปกลัวมัน
แผ่นดินนี้เป็นของพวกเราถูกไหมฮะแผ่นนี้
แผ่นดินนี้เป็นของพวกเราประชาชนเป็นคนเลือกพวกเขาเข้ามา
ทำไมจะต้องมายอมเป็นเบี้ยร่างให้เขาเหยียบหัวพวกเรานะครับ
เดี๋ยวผมมาถามต่อ คุณก้องครับ พิธีกรชื่อดังอายุน้อยร้อยล้าน ครับผม
เจอคนระดับร้อยล้านพันล้านมาเยอะแยะไปหมด
คุณก้องบอกว่าเดินทางจากเหนือจรดใต้ไปเจอเจอผู้คนมาเยอะแยะไปหมด
เจอเหนือจดใต้เจอนักธุรกิจเป็นพันเป็นหมื่นคนครับ

แล้วทำไมถึงอยากจะมาเป็นนักการเมืองอยากมาเป็นสอสอ

หน้าที่เราในฐานะพิธีกรใช่ไหมครับ
เราก็มีหน้าที่ดูแลคุณผู้ชมของเรา
นำเสนอเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ
หน้าที่ของว่าที่ผู้สมัครก็คือรับใช้ประชาชน
เปลี่ยนจากคุณผู้ชมมาเป็นประชาชนของเรา

หน้าที่ของผมคือส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจ
แต่ที่ผ่านมามันเป็นแค่คนถาม

แต่ครั้งนี้ผมจะเปลี่ยนจากคนถามมาเป็นคนทำ

สถานการณ์ตอนนี้ครับที่ผ่านมาแปดปีที่ผ่านมา

ผมเชื่อว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลง

อยากได้บรรยากาศดีๆในการทำธุรกิจ

เราพอจะนึกออกว่าบรรยากาศดีมันเป็นยังไง
ผมเชื่อว่าประชาชนให้ความสำคัญกับเรื่องปากท้อง

คุณก็ต้องมองจุดที่เขาน่าจะได้ทำ

อย่างนี้แสดงว่ามองว่าเพื่อไทยน่าจะได้ไปต่อ

ตอนนี้ก็หัวใจก็มีดวงเดียวเพื่อไทยครับ

และแต่ละเขตพื้นที่ที่แต่ละท่านจะลงด้วย

กำลังจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสอสอ
วันที่สามเมษายนนี้จะไปสมัครกันแล้วนะ

ถ้าในในส่วนของพักไทยพักดีเนี่ย
พักที่สังกัดกันอยู่

นโยบายของพรรคในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้คืออะไรฮะ
นโยบายของพักก็อย่างที่ท่านหัวหน้าพักได้บอกไปนะครับ
ก็คือนโยบายสามปนะครับ ปกป้อง ปราบปราม แล้วก็ปฏิวัติพลังงาน
ปกป้องก็คือเราเราชูนโยบายก็คือเราอยู่ภายใต้การปกครองระบอบพระมหากษัตริย์นะครับ
มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับอนุญาตปกป้อง
แล้วก็นโยบายปราบปรามก็คือปราบโกงอย่างที่เห็นนี่นะครับปราบโกง
เพราะเราเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาในบ้านเมืองหลังนี้นะครับ
ในบ้านของเราทุกวันนี้มันมาจากการที่ข้าราชการและนักการเมือง
แสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับนั่นก็คือเป็นต้นเหตุของทุกปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นปากท้องไม่ว่าจะเรื่องราวที่มันปั่นป่วนในบ้านเราทุกวันนี้
มันมาจากนักการเมืองที่ไม่ซื่อสัตว์ต่อประชาชนนะครับ
คุณรับปากเขาไว้ยังไงคุณคุณจะเข้ามาทำอะไรแล้วคุณไม่ทำไม่ทำตามที่รับปากนะครับ
นั่นคือสิ่งที่เป็นแล้วก็ปฏิวัติพลังงานก็คือที่พักที่พักก็นั่งมองกันว่า
ทุกวันนี้ที่เป็นปากท้องมาทุกวันนี้เพราะเราใช้ข้าวของแพงนะครับ
พลังงานต่างมันมันสามารถผลิตเองได้แต่ก็ไปนำเข้าซะทั้งหมด
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่แบกรับก็คือประชาชนนะครับ
ส่วนเรื่องของดาวเทียมอย่างนี้ดาวเทียมจริงแล้วดาวเทียมควรจะเป็นของรัฐบาล
ไม่ใช่เป็นเป็นของเอกชนนะฮะถ้าถ้ามันเป็นของรัฐบาลปั๊บเนี่ย
ประชาชนก็ต้องไม่ต้องแบกรับถูกไหมฮะเพราะเอกชนเขาทำการค้าทุกอย่างก็คือผลกำไร
ทุกอย่างมันควรจะเป็นมันควรจะเป็นว่าดาวเทียมนี้มันควรจะเป็นของประชาชนได้แล้ว
หมดเวลาครับพี่ปราบขออภัยจริง เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าไม่มีประสบการณ์ด้วยกัน
เมืองก็จะเป็นไงครับ เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวจะเหลือเวลาไว้ให้ช่วงนโยบายของเขต ของเขตของแต่ละ ท่าน ครับครับ
คือที่ถามเรื่องนโยบายพักประชาชนจะได้รู้ว่า
เป็นดารานักแสดงมาลงสมัครมารับเลือกตั้งมาอยู่กับภาคการเมืองเนี่ย
เข้าอกเข้าใจ เรื่องของพรรคเขาจริงๆนะ อ่าไม่ใช่ว่าอุ๊ยไม่รู้เนี่ย
ก็อย่างที่อันนี้บอกนโยบายของพักในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ละ
ต่อคุณหมิวดีกว่า นาทีครึ่งนะฮะ พรรคก้าวไกลนโยบายหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ได้ค่ะ โอเค

จริงๆทั้งหมด เก้า เสาของนโยบายของเรานะคะ อยู่ภายใต้คอนเซปต์การเมืองดี ปากท้องดีมีอนาคต
ปิดสวิตช์สามปอเอาทหารออกจากการเมือง อันนี้ก็คือเรื่องของการเมืองดี
ปากท้องดีคือเรื่องอะไรปากท้องดีคือเรื่องของสวัสดิการทั่วหน้านะคะเงินเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาท
เรื่องของแรงงานนะคะวัยทำงานเรื่องของเรื่องวัยเรียนก่อนวัยเรียนก็คือเรียนฟรีฟรีจริงเรียนฟรีอาหารฟรีมีรถรับส่งนะ
แล้วก็เรื่องของวัยทำงานสัญญาจ้างงานที่เป็นธรรมนะคะ
สำหรับคนที่มีสัญญาจ้างงานที่เป็นธรรมก็คือทำงาน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์

ก็คือทำงานแปดชั่วโมงล่วงเวลาอีกสี่ชั่วโมง

เรื่องของคนแก่เบี้ยคนชรา สามพัน บาทได้จากทุกเดือน

ถ้าคุณเป็นคนไทยไม่ต้องพิสูจน์ความจนได้เลย สามพัน บาท
สำหรับคนซื้อ ห้าร้อย บาทได้ท้ายหวยเลขใบเสร็จ
สำหรับคนขาย ห้าพัน บาทได้เช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นสนับสนุนกันแล้วก็มีการสนับสนุนเรื่องของเอ่อ

แปรรูปสินค้าให้ออกไปสู้กับตลาดโลกได้

นี่ ยังเหลือเวลาอีก
ประมาณนี้มิวเป็นคนพูดไวฟังทันไหมคะ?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

แล้วก็ผลสรุปมาแล้วว่าในหนึ่งปีนะครับเราจะลดภาษีครับ
เพราะว่าเราลดภาษีลงไปเนี่ยทำให้ราคาน้ำมันที่อยู่ สี่สิบ กว่าบาทของเบนซิน
ปัจจุบันนี้เนี่ยลดเหลือลิตรละสิบแปดบาทได้จริง
พอเราวิเคราะห์แล้วว่านี่คือต้นเหตุครับ
ของการวงจรทุกวงจรนี่คือต้นเหตุ
เราแก้ที่ต้นน้ำครับถ้าเราลดราคาน้ำมันได้จริงเนี่ย
การใช้จ่ายหรือว่าการใช้ชีวิตของพ่อแม่พี่น้องนะครับหากเล่แผงลอยเนี่ย
จะลดลงมาพอลดลงมาชีวิตเขาก็ดีขึ้นครับ
เขาก็จะมีเงินที่เอาไปจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นได้ดีขึ้น
นี่คือเรื่องของน้ำมันครับที่ทางพักพลังประชารัฐจะทำครับ
นี่พูดในนามทีมโฆษกภักดิ์ด้วยนะ ทำได้จริงเลยครับ
คุณก้องครับ พรรคเพื่อไทยหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้
นโยบายคืออะไรฮะ คิดใหญ่ทำเป็นครับสร้างรายได้ลดค่าใช้จ่าย
ขยายโอกาสครับเพื่อไทยทำสงครามกับความยากจนครับ
ที่ผ่านมาหมายความว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราพูดความยากจนความยากจนเนี่ยมีการแก้หลายทาง
แบบอัดฉีดเร่งด่วนและแบบระยะยาวอัดฉีดเร่งด่วนเนี่ย
แล้วใช้ในสี่กิโลเมตรนั่นหมายความว่าในท้องที่เนี่ย
จะเกิดการอัดฉีดขึ้นไปทันที และมีนโยบายดีๆต่างๆ มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณสุข สามสิบบาทรักษาทุกโรคครับ
เกตดูแลคนที่ สูงอายุคนที่ป่วยติดเตียง
เพื่อว่าจะได้ออกไปทำงานได้ลูกหลานจะได้เป็นไม่ต้องเป็นห่วง
นะครับแล้วก็เรื่องของที่ผมชอบมากมากมันมีหลายเรื่องนะครับ
จริงแล้วนโยบายเนี่ยหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ นั่นหมายความว่า
เราจะสร้างงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง การันตีรายได้ขั้นต่ำ สองแสน บาทต่อปี
นั่นหมายความว่าลองบวกลบคูณหารนะครับสองแสนบาทคูณยี่สิบล้านตำแหน่ง
สี่ล้านล้านบาทนะครับเพิ่มรายได้ซึ่งเป็นรายได้ใหม่ด้วย
หนึ่งครอบครัวเนี่ยนะครับหนึ่งครอบครัวประเทศไทยเนี่ย
มี ยี่สิบสอง ล้านครอบครัว ยี่สิบ ล้านครอบครัวนะครับ
ทำตามความฝันที่เขามีอยู่แล้วนี่แหละครับ
จะเป็นรายได้ใหม่ประเทศก็ได้พัฒนาเพิ่มมากขึ้น ครับ
เราจะทำให้นักท่องเที่ยวกลับมามี สี่สิบ ล้านคน
ภายในเวลา สาม ปีครับ และต่างๆ อีกมากมายที่สำคัญคือ
เพื่อปากท้องของประชาชนคนทุกคนจากคนที่ทำเป็นและเคยทำมาแล้วครับ
อ่าโอ้โหพอดีเป๊ะเลย
นโยบายของพักแต่ละพักมันมันยากมากในการจะมาอธิบาย
หรือจะมาพูดให้หมดหรือว่าครอบคลุมนะฮะ
ใช่ไหมแต่ยังเหลือนโยบายในพื้นที่ที่คุณต้องไปเจอประชาชนแล้วก็ไปหาเสียงอีกนะ
จะทำอะไรให้กับเขาในเขตพื้นที่ของคุณถ้าเกิดได้เป็นสอสอ
ผมขอพักครู่เดียว นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ ได้ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ คุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับทั้งสี่ท่านนะฮะ
ทีนี้มาว่ากันเรื่องของเขตพื้นที่ในการเลือกตั้งของทั้งสี่ท่านนะครับ
ทีละท่านเหมือนเดิมนะคนละนาทีครึ่งกันแล้วกันนะครับ
ด้วยเวลาของผมที่จำกัดจริงต้องขออภัยมากวันหน้าเชิญมาใหม่
พี่ปราบก่อนเลยเหมือนเดิมเลยเอาก่อนเลย ก็อย่างที่
นะครับว่าแต่ละคน นาทีครึ่งนะพี่นะนโยบายหาเสียงในพื้นที่
ก็อย่างที่บอกนะครับก็แต่ละคนแต่ละพักคือมีประสบการณ์อยู่ในสภากันมาทั้งสิ้นนะครับ
แต่ละคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ล้วนแล้วแต่เหมือนกับแสดงออกมาได้ชัดเจนนะครับว่า
วิสัยทัศน์อย่างที่พูดไปก็คือมีความพร้อมกันอย่างเต็มที่
ในส่วนตัวผมเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าความพร้อมของตัวผมเนี่ยที่ที่ทางพักบอกผมก็คือ
ผมไม่มีจริตทางการเมืองผมมาด้วยความจริงใจ
เพราะฉะนั้นการเริ่มทำงานของผมเนี่ยผมจะการที่เลือกพักไทยพักดีเนี่ย
ผมมองก่อนแล้วครับว่าสิ่งแรกที่เห็นก็คือพรรคไทยภักดีเป็นพรรคใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ในสภาเลย
เพราะฉะนั้นมันเป็นทางเลือกใหม่ที่ผมมีความรู้สึกว่าโอเคตรงนี้แหละที่ผมมองว่ามันเป็นจริตทางการเมืองใหม่ที่
ที่ถ้าปัญหาทุกปัญหามันถูกแก้ไขไปแล้วผมคงไม่มาเล่นการเมืองนะฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคถ้างั้นความพร้อมของผมคืออะไร
ผมทำงานด้านจิตอาสาผมก็ใช้ความเป็นงานการทำงานด้านจิตอาสาของผมนี่แหละมาทำงานที่มีทีมมีทีมที่พร้อมอยู่แล้วที่พร้อมจะลงพื้นที่ทันทีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องยาเสพติดหรือว่าปัญหาในชุมชนเรื่องกีฬาเรื่องเยาวชนเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ซึ่งผมทำงานด้านจิตอาสามา ยี่สิบ กว่าปี เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมที่ที่พร้อมที่จะทำงานตรงนี้มันมีพร้อมอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปราบโกงผมยืนยันนักหนาเหลือเกินว่าการปราบโกงแทบจะเป็นนโยบายหลักของทุกพรรคนะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมามันไม่ได้จริงผมมีความรู้สึกมันไม่ได้จริงเพราะว่าคนที่บอกว่าจะมาปราบโกง
แต่กลับกลายเป็นว่าคุณบริสุทธิ์ใจในการที่จะเอ่ยคำว่าปราบโกงพร้อมที่จะให้ขุดคุยกันไหม
พร้อมที่จะให้ให้ให้ตรวจสอบตัวเองกันแบบถึงพลิกถึงขิงกันเลยไหมว่าตัวเองนี่แหละคือคนที่มาปราบโกง
เพราะตัวเองไม่มีประวัติการโกงเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยยืนยันกับผมว่าบุคลิกของผมยังชัดเจนที่ผมจะบอกกับทางพรรคก็คือผมจะปราบโกงโดยเอาตัวเองนี่แหละเป็นเป็นเป็นตัวหลักเลยว่า
คือลงลงพื้นที่ ลงพื้นที่ด้วยเรื่องนี้กับเรื่องเยาวชน

ใช่ครับเรื่องนี้เลยเป็นหลักเลยเพราะว่าผมสามารถมีความรู้สึกว่าให้ตรวจสอบผมได้เลยนั่นคือการที่ผมออกมาต่อสู้ครั้งนี้ก็ยืนยันตัวเองเลยครับ
ได้ฮะต่อคุณกล้องก่อนคุณกล้องลงพื้นที่ไหนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง

ผมเกิดที่ประเวศครับ ผมเติบโตที่ประเวศ คุณพ่อผมอยู่ที่ประเวศ คุณแม่ผมอยู่ที่ประเวศ ลูกผมก็อยู่ที่ประเวศครับ และผมจะนำสิ่งดีๆมาให้กับบ้านของเราครับ โดยพรรคเพื่อไทยครับ หลายคนอาจจะมองว่าผมใหม่ในการเมือง แต่ผมเตรียมเรื่องนี้มาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ผมพบปะผู้คนจากเหนือจดใต้ นั่นหมายความว่าหน้าที่ของผมเนี่ยจะสามารถประสานทุกร้อนของพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยครับเข้าสู่รัฐสภา เข้าสู่ผู้มีอำนาจ และผมเลือกที่อยู่พรรคเพื่อไทยพรรคที่สามารถ
ที่จะแก้ปัญหาของพี่น้องได้โดยทำได้จริงจากผลงานที่ผ่านมาครับอย่างที่บอกนะครับครั้งเนี้ยหลายๆคนอาจจะถามว่าหลายคนอาจจะถามว่า จะเลือกใครดี บางคนบ้านมีห้าคนเนี่ยอยากจะเลือกเอ่อเพื่อไทยสักสามคนแต่ครั้งเนี้ยถ้าต้องแนะนำนะครับการเลือกตั้งครั้งเนี้ยใหญ่มากใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงหครับ อืม ลายๆอย่างให้กับประเทศไทยของเราโปรดเลือกผมครับโปรดเลือกเพื่อไทยครับ เลือกหมดทุกคนนะครับเพื่อให้เกิดแลนด์สไลด์และเราจะเป็นส่วนหนึ่งของแลนด์สไลด์ อืม

ที่มีเสน่ห์มากเป็นเขตที่มีภาหุวัฒนธรรมทั้งชาวมุสลิมและชาวพุทธอยู่รวมกันด้วยความรักผมอยากจะบอกว่าหนังเรื่องหนึ่งที่ผมไปเล่นแล้วทำให้พื้นที่ที่เงียบเหงาเนี่ยกลับโด่งดังขึ้นมาได้ก็คือรักจังที่ปลายวันนี้ผมจะใช้คอนเซ็ปต์เลยครับที่สวนหลวงผมเลยใช้คำว่ารักจังสวนหลวงครับวันนี้ผล
ทำให้สวนหลวงเนี่ยเกิดเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เกิดขึ้นเข้ามาในพื้นที่สวนหลวงครับทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมีอาชีพที่เพิ่มเติมมากขึ้นมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นและมีรายได้เข้ามายิ่งขึ้นครับผมให้ทีมผมนะครับไปวิเคราะห์มาตั้งแต่วัดแม่นาคนะครับย่านาคของพวกเราทุกๆคน ตอนนี้ก็เริ่มซบเซาแล้วจากโควิดนะครับผมก็จะไปช่วยโครับปรโมทครับโดยเอาตัวเองเนี่ยครับเป็นพรีเซนเตอร์สวนหลวงครับและโปรโมทนะครับตั้งแต่ต้นทางนะครับจนสุดปลายคลองใช้พื้นที่ประมาณ

แม่ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลพ่อแม่ด้วย ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราถือว่าเรามีภาระที่ต้องดูแลทั้งสองทาง เรามีรายจ่ายทั้งสองทาง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีนโยบายของเงินเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาทมา เรามี สามพัน บาททุกเดือนมา ตรงนี้นโยบายของก้าวไกลเนี่ยจะเข้าไป support เป็นญาติคนหนึ่งดีกว่า ในการช่วยเหลือเรื่องเงินทำให้วัยทำงานของเราเนี่ยไม่ต้องแบกรับภาระหน้าที่ในการใช้จ่ายเงินขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเรามีเงินเหลือ สี่พันสองร้อย บาทต่อเดือนนะคะหมิวเชื่อว่าคนวัยทำงานอย่างพวกเราสามารถเอาเงินจำนวนนี้มา

มาทำงานด้านการเมืองก็คือการเข้ามาอาสาตัวเองทำงานด้านจิตอาสาเพียงแต่ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นในส่วนของความมั่นใจว่าจะได้ไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งความหวังว่าจะต้องได้จะได้ไม่ได้ อย่างที่บอกก็คือผมอยากให้ประชาชนลองเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นและให้โอกาสได้เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ตรงนี้จะได้เข้าไปมันคือความใหม่มันคือความใหม่ที่จะเข้าไปทำนโยบายทุกคนนโยบายดีหมดนะครับส่วนตัวผมเองก็ถึงบอกว่าถ้าพวก
เราซึ่งเป็นนักแสดงที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นนักแสดงคนวงการบันเทิงซึ่งถ้าเอ่ยชื่อว่าคนวงการบันเทิงมาเล่นการเมืองทุกคนจะยี้กันก่อนละว่ามันคืออะไรเข้ามาแล้วจะจะเป็นเหมือนที่ผ่านๆมาไหมประวัติศาสตร์ยังไม่เคยบันทึกว่าคนวงการบันเทิงเข้ามาทำงานกัน ทางด้านการเมืองแล้วมันได้ผลหรือว่าเป็นที่ตอบรับเป็นที่ยอมรับนะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไว้ก็คือฝากน้องๆทุกคนตรงนี้นะครับไม่ว่าใครจะเข้าไปก็แล้วแต่ผมอยากให้ทุกคนก็คือลองสร้างประ

การเมืองที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยและปิดสวิทธิ์สอวรทั้งหมดนี้โดยการที่ให้เขาไม่มีอำนาจในการแต่งตั้งนายกเพราะสุดท้ายแล้วประเทศไทยคือประเทศที่บอกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นบรรมุกประชาธิปไตยคืออะไรคือการฟังเสียงข้างมากครับคนที่จะเข้ามาเลือกผู้นำประเท

ความเป็นจริงที่มันมีกติกาตั้งไว้อยู่แล้ว ตามกฎรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าว่ายังไงตอนนี้กติกาเราต้องเลือกตั้งกันตามนี้แล้วก็ต้องต้องไม่ว่าจะเป็นการโหวตเลือกนายกไม่ว่าใครจะมีสิทธิ์มีเสียงยังไง มันก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกากันอยู่ดีถูกไหมฮะ เพราะตอนนั้นไอ้สิ่งที่เราคิดว่าควรจะแก้ตรงนั้นควรจะแก้ตรงนี้ควรจะอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของอนาคตณปัจยังไงฮะ อืม อ่าอืม ครับจุบันนี้คือมันมีกติกาแบบนี้เรา

ครับ มันแล้วแต่เขาครับว่า เขามั่นใจกันยังไง เขาก็เป็นองค์ประชุมของเขาที่เขาจะมั่นใจว่าควรจะเป็น ใครที่จะนำพาประเทศไปได้ ครับ แล้วแต่ อ่า อ่าครับครับ อืม ครับคุณก้องสมมุติเป็นสสไปอยู่ในสภาแล้วสวเขาร่วมโหวตเขายังไงเขาต้องได้โหวตอยู่แล้วตามสิทธิ์ของเขาตามกฎหมายแต่ส่วนตัวรู้สึกยังไง ส่วนตัวนะครับผมว่าเราทุกคนเนี่ยมาจาก สี่ร้อย เขต ครับของประเทศไทยเป็นตัว อืม

ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง